คุณผู้ชมครับมาดูอาการของท่านผู้ว่าสมุทรสาครกับภรรยากันหน่อยนะ
ติดโควิดสิบเก้ากันไปล่าสุดคุณหมอบอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ทั้งสองท่านไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพราะว่าหายใจเองได้บ้างแล้ว
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ออกมาแถลงอาการล่าสุดของนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ท่านผู้ว่าสมุทรสาครอาการดีขึ้น
ตอนนี้แพทย์ก็ลดปริมาณยาคลายกล้ามเนื้อลง
ระดับออกซิเจนในเลือดก็อยู่ที่ระดับที่น่าพอใจ
เมื่อถอนยาคลายกล้ามเนื้อบางส่วนทำให้คนไข้รู้สึกตัวมากขึ้น

ก็มีการต้านเครื่องช่วยหายใจในบางครั้ง
หายใจด้วยเครื่องช่วยหายใจ
คนไข้เริ่มหายใจได้เองมากขึ้น
แล้วก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนของปอดได้ดี

ทำให้ยังหายใจด้วยตัวเองได้ช้าอยู่
ตอนนี้ก็ยังไม่รีบในการถอดเครื่องช่วยหายใจ

ส่วนภรรยาของท่านคุณชุติพรอาการก็ดีขึ้น
ตอนนี้แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะ
แต่ว่าท่านเองก็ขอกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซะก่อนดีกว่านะฮะ
ได้อยู่ใกล้ชิดกับทางด้านของท่านผู้ว่าด้วย
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนอื่น

ที่ไปอยู่ที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่หนึ่งสนามกีฬากลางสมุทรสาครสิบสี่วันเนี่ย
แล้วก็ตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าครั้งสุดท้าย

มีแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ไม่พบเชื้อแล้วสองร้อยเก้าสิบสองราย
ทางจังหวัดก็ต้องส่งกลับไปที่พักก็คือตลาดกลางกุ้ง
ทุกคนดีใจยิ้มกันใหญ่เลยฉันหายแล้ว

คนละกระโปรงกระเป๋าเนี่ยฮะขึ้นรถกลับไปที่พักตัวเอง
แล้วก็มีถุงยังชีพของสภากาชาติไทย
แจกให้กลับไปเป็นขวัญกำลังใจด้วยคนละหนึ่งถุงนะครับ
เมื่อทุกคนไปถึงตลาดกลางกุ้งบรรดาเพื่อนและครอบครัวไปยืนรับกันนะคุณ
เฮปรบมือกันใหญ่เลย
ทุกคนก็ดีใจที่กลับมาถึงสองร้อยเก้าสิบสองคนนะฮะ
ก็ต้องมีการทำทะเบียนประวัติแหละ

ตำรวจตำรวจเจ้าที่ยืนบ๊ายบายส่งกลับกันไป
ทุกคนก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตกันกับคนในครอบครัวเหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นภาพที่น่ายินดี

การทำงานของแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้องตามกฎหมาย